ส่วนประเด็นอีกประเด็นนึงที่ต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องถกเถียง
แล้วก็เป็นคำถามในโลกออนไลน์กันมากเลยทีเดียวนะคะ
ก็คือเรื่องที่คุณโรเบิร์ตให้เหตุผลกับตำรวจ
ว่าไปทอผมมาห่วงเส้นผมมาก
ก็ไม่อยากที่จะให้ดึงเส้นผมไปทำการตรวจ ดี เอ็น เอ
ก็เกิดคำถามมากมายเลยทีเดียวค่ะ
แล้วคนหนึ่งที่ออกมาถามนะคะก็คือคุณเชียร์
คุณเชียร์นี่ก็เคยถามหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดก็คือเรื่องเส้นผมของคุณโรเบิร์ตนี่แหละค่ะ
คุณเชียร์บอกว่าผู้ต้องหามีสิทธิ์ไม่ให้เส้นผมกับตำรวจได้เหรอ
ออกมาโพสต์ข้อความลอยเลยค่ะ
ว่าถ้าเขาห่วงผมก็ไม่ต้องตรวจจบแค่นี้เหรอ
สงสัยอีกแล้วนะเนี่ยค่ะสามบรรทัศน์สั้น
แต่มากก็บอกว่าก็ต้องหาคำตอบกันเลยทีเดียวนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณเชียร์เรื่องนี้ค่ะ
หลังจากฟังคำแถลงของตำรวจเมื่อวานนะคะ
ก็ต้องบอกว่าคุณเชียร์ก็โพสต์ประเด็นนี้
แล้วก็บอกว่าคุณเชียร์บอกว่าเกิดคำถามเยอะเลยนะคะ

ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบทำเหรออย่างเช่นเรื่องเส้นผม
สมมุติว่าเราบอกว่าไปต่อผมมาหวงผม
ทำแบบนี้ได้เหรออยู่ในสถานะที่มีสิทธิ์

แล้วคุณเชียร์ก็บอกว่าทุกวันนี้นะคะ
รู้สึกว่าสิ่งที่ควรจะรวดเร็วกลับไม่รวดเร็ว

ก็ได้แต่หวังว่ากระบวนการยุติธรรม
จะเป็นความยุติธรรมที่เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงค่ะ
คืออย่างการตรวจเส้นผม
มันก็เป็นในสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องพึงกระทำหรือเปล่า
อันนี้เราก็ประชาชนนะเราก็แค่แบบอยากรู้ว่า

พอมาเรื่องนี้อีกคือเราก็ไม่ได้ทราบหรอกค่ะว่า

ยังไม่ตรวจในส่วนของเส้นผม
แต่ว่าเหตุผลที่ให้เพราะว่าบอกว่าห่วง

เราก็อ้าวอย่างนี้คือยังไงอะ
สมมุติถ้าเป็นเราเราไปต่อผมมา

แล้วอยู่ในสถานะที่มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ได้ใช่ไหม

สิ่งที่ควรจะรวดเร็วกลับกลายเป็นไม่รวดเร็ว
สิ่งที่ พึงควรกระทำกลับกลายเป็นพึ่งกระทำ
เชียร์ว่ามันก็เลยคงเป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่เชียร์ล่ะค่ะ
คือทุกคนก็คงยังสงสัย
ที่ผ่านมามันทำให้เราขาดความเชื่อมั่นแล้วล่ะ
แต่แต่ได้แต่หวังว่าท้ายที่สุดแล้วจะทำให้ความเชื่อมั่นนี้กลับมานะคะ

ผมคนบันเทิงคนมีชื่อเสียงอย่างคุณวันอยู่บำรุงเนี่ย
ออกมาถามว่าแล้วห่วงเส้นผมแล้วจะบวชไม่ไม่ไม่เสียดายเหรอ

ค่ะคุณเชียร์เองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ตั้งคำถามเรื่องบาดแผล
ช้ำที่ตำรวจเคยตรวจร่างกายไปทีนึงแล้ว
แต่ทำไมไม่มีการพูดถึงบาดแผลและรอยช้ำ

คือคนอื่นเจอตำรวจตรวจแต่คนอื่นกลับเจอ
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งของคุณเชียร์นะคะ
ขณะที่อาจารย์ออสเนี่ยค่ะรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์บอกว่า
การตรวจหาสารเสพติดในเส้นผม
ทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถตรวจได้นะคุณนัทพงศ์
หรือใช้เทคนิคเอ็กซ์เรย์ด้านเคมีที่พิสูจน์จากโคนผมเลย
คือเจอนะเจอว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่า
แต่ว่าเจอน้อยน้อยมากแล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากในการตรวจ
แล้วตอนนี้ผ่านมา สิบสอง วันแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าจะตรวจเนี่ยก็ยังสามารถตรวจได้อยู่นะจากเส้นผมเนี่ย
แล้วทำไมไม่ตรวจปัสสาวะหรือเลือดของนายโรเบิร์ตไปเลยล่ะ
อันนี้ง่ายกว่าอีก ก็ตั้งคำถามแบบนี้มานะคะ อ่า
ส่วนเรื่องของเส้นผมเนี่ยจริงแล้วเอาไปตรวจได้ไหม

ถ้าไปถามกับนายแพทย์พีรพลปึงพิพัฒน์ตระกูล
ซึ่งให้ข้อมูลนะคะกับเราบอกว่าในทางเทคนิค
คือคนที่ได้รับการปลูกผมแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก

เพราะว่าจะกระทบกับแผลที่กำลังตกสะเก็ดได้
แม้จะใช้เส้นผมเพียงแค่หนึ่งถึงสองเส้น
แต่เจ้าหน้าที่จะต้องถอนไปทั้งราก
นั่นก็คือว่าจะทำให้เสียเส้นผมไปถาวรได้

หมอจะใช้ผมจากท้ายทอยไล่จากท้ายขวัญเป็นต้นไป

ซึ่งก็จะเหลือตรงกลางศีรษะที่ยังปกติอยู่
แสดงว่ามันมีจุดที่มันใช้ได้ถูกไหมคะ
ณีนี้ถ้า คือแต่ว่าคุณหมอก็มองว่า
ถ้าคนผมน้อยอยู่แล้วเขาก็อาจจะห่วงเส้นผมได้
แม้ว่าจะเก็บจากตรงจุดที่ไม่ได้ปลูกก็ตาม
คือแต่มันแค่มากสุดสองเส้นคุณนัทพงศ์
คือก็เอาข้อมูลนี้เป็นความรู้เราก็แล้วกัน

แต่การตรวจสารพันธุกรรมมันจะต้องใช้รากผม
เพราะฉะนั้นรากผมที่มันถูกเอาออกไปแล้วเนี่ยครับ
ในเมื่อในรูขุมขนรูนั้นมันไม่มีรากผมหลงเหลือแล้ว
มันจะไม่มีผมงอกขึ้นมาใหม่ เข้าใจ อืม ทางการแพทย์
ทางการแพทย์คือไม่แนะนำถูกต้องไหมครับคุณหมอครับ

ถ้าสมมติเราต้องการตรวจสารพันธุกรรมนะครับหรือตรวจ ดี เอ็น เอ
จริงๆมันสามารถทำได้มันเป็นแหล่งของ ดี เอ็น เอ ที่ดีอันหนึ่ง
ถ้ามีความจำเป็นจะต้องใช้ใช้ได้
แต่ถ้าสมมุติว่าสามารถเลือกแหล่งของสารพันธุกรรมอื่นก่อนได้
ให้เลือกแหล่งอื่นก่อนที่น่าเชื่อถือมากกว่า
ก็ฟังอย่างนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่คำถามของคุณเชียร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าถ้าผู้ต้องหาบอกว่าหวงผมก็ไม่ตรวจได้เหรอนะคะ
ก็อาจจะเป็นคำถามที่คาใจหลายท่านนะคะ
ตำรวจไปถามหมอก่อนก็จบแล้วนะฮะ